หมูทะ มาดามทะ คุณจำได้ไหม หมูทะ ค่ะ
จำได้ที่มีคนไปอุ้มตอนที่เขาเมาใช่ไหม
อุ้มกลับไปที่ห้องเขาที่บ้านเขาใช่ไหมคะ
คือคุณบูมเนี่ยเขาไปกินหมูกระทะนะฮะเนี่ยแล้วเขาก็เมานะครับ
เขาก็อุ้มเจ้าสุนัขตัวนี้กลับไปที่บ้าน
พอตอนเช้านะตื่นมาตื่นง่วงอย่างนี้
หมามาจากไหนอะ มา ได้ไง หมามาจากไหนอะถามเพื่อนหมามาจากไหน
เพื่อนบอกอ้าวบูมก็แกเป็นคนอุ้มมา
เมื่อคืนแกรักแกกอดแกนอนกอดทั้งคืนเลย
นึกว่าเป็นคนเหรอแกมากอดแบบนี้
และสุดท้ายคุณบูมเนี่ยก็รับอาสาดูแลเจ้าสุนัขตัวนี้ ใช่
เพราะคิดว่ามันเป็นสุนัขจรจัด
และตั้งชื่อให้มันว่ามาดามหมูทะนะฮะหรือว่าเจ้าหมูทะนะครับ

ทำรายการเลยนะคุณบูมทำรายการเทยกระทะ

แล้วก็พามาดามทะหรือเจ้าทะหมูทะเดินห้างแต่งตัวสวย
รับประทานอาหารเช้าใส่ชุดราตรีอะไรอย่างนี้นะฮะ
อาบน้ำนวดสปาออกงานด็อกโชว์อะไรอย่างนี้ฮะ
แต่ทีนี้กลายเป็นดราม่าอีกครั้งหนึ่ง
ทำเอาแฟนคลับเจ้าหมูทะตกใจกันยกใหญ่
หลังจากที่มีสาวปริศนาคอมเมนต์เฟซบุ๊คว่า
ผู้หญิงคนนี้คือเจ้าของของมาดามหมูทะ

แล้วก็ให้ข้อมูลว่าตะก่อนเจ้าหมูทะ
ไม่ได้ชื่อหมูทะอะไรเลยนะเพราะคุณบูมคิดชื่อเอง
แต่จริงแล้วเจ้าหมูทะชื่อเดิมว่าเจ้าเขียว
โดยเธอเลี้ยงเจ้าเขียวมาสามปีกว่าต่อจากเจ้าของเก่า
ซึ่งในวันที่เจ้าเขียวหายไป
ผู้หญิงคนนี้เขาเดินทางกลับต่างจังหวัด
เขาเลยฝากเจ้าเขียวไว้กับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
ที่เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือก็เป็นเจ้าของเจ้าเขียวร่วมกัน

คือเท่ากับว่าเจ้าเขียวมันเคยมีเจ้าของ

เจ้าของก็คือผู้หญิงคนนี้ที่โพสต์เฟซบุ๊คคอมเมนต์ไว้

แล้วก็เจ้าของอีกคนก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ

ทีนี้แหละฮะคุณบูมเขาก็ต้องไปหาใช่ไหม
ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคือร้านไหนอะไรอย่างไร
ก็อยากจะรู้ว่าจริงแล้วเจ้าหมูทะ

คุณบูมเขาก็เลยตามไปถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
แล้วเขาก็เอาเรื่องราวนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียล
ให้แฟนคลับของเจ้าหมูทะได้เข้าใจนะครับ
โดยคุณบูมเขาก็เล่าเรื่องราวบอกว่า
พามาดามหมูทะมาเที่ยวบ้านเก่าจริง
คือมาดามหมูทะกลับบ้านเก่าก็คือที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแห่งนี้
คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊นึกนะครับ
ซึ่งเจ๊นึกเนี่ยเคยเป็นคนเลี้ยงให้ข้าวให้น้ำเจ้าเขียว
ก็ยอมรับว่าชื่อเจ้าเขียวจริงเจ้าเขียวมาโดยตลอด
แต่ เจ๊นึกเจ้าของร้านเจ้าของก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยนะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย
บอกไม่ได้เป็นเจ้าของเจ้าเขียว
เป็นแค่คนที่เลี้ยงดูนะครับ
ทีนี้พอรู้ว่าคุณบูมเอาเจ้าเขียวไปเลี้ยง
และตั้งชื่อให้ว่าหมูทะเนี่ย ก็ดีใจนะครับ

และคนที่ร้านลูกค้าที่ร้านก็ดีใจ
ที่เจ้าทะจะมีเจ้าของคือคุณบูม
แล้วก็เลี้ยงดูเป็นอย่างดีนะครับ
นึกบอกตอนที่สุนัขหายไปเนี่ย
เจ๊ก็นึกว่าเทศบาลมาจับไป
แต่พอเจ๊มารู้ข่าวว่าคุณบูมพาไปเลี้ยง
แล้วก็เจ้าหมูทะมีบ้านจริงแล้ว
เจ๊เองก็ดีใจกับเจ้าหมูทะนั้นด้วยนะครับ

แล้วคุณบูมก็ถามอ้าวแล้วที่มีคนมาอ้างว่า
เป็นเจ้าของเจ้าหมูทะแล้วก็ชื่อว่าเจ้าเขียวนี่ล่ะนะครับ
นึกก็บอกเหมือนกันบอกว่าจริงแล้วนะ
เขาก็เคยเป็นเจ้าของเจ้าเขียวเหมือนกันแต่เขาย้ายออกไปแล้ว
ไม่รู้ว่าเขาไปไหนเหมือนกัน แต่ทีนี้ถ้าบูมเลี้ยงดูได้ดีกว่า
บูมเลี้ยงเถอะ อ๋อให้คุณบูมเลี้ยงต่อ
แล้วก็ทางเจ๊นึกเองนะยังเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวคุณบูมเลย
เออ จะนึกใจดีจัง
แล้วก็มีพี่อีกคนนึงชื่อว่าพี่เต่า ก็มาที่ร้านด้วย
พี่เต่าเนี่ยเป็นใครรู้ไหมคุณ พี่เต่าเนี่ย นะฮะ เป็นใครคะ
เต่าเป็นคนที่คอยดูแลเจ้าหมูทะแต่ก่อนที่มันอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ

ใช่ฮะ โดยพี่เต่าเขาเป็นคนเอาเจ้าหมูทะซึ่งแต่ก่อนชื่อเจ้าเขียวเนี่ย ไปฉีดยา
ฉีดยากันพิษสุนัขบ้าฉีดยานู่นนี่ดูแลให้แข็งแรง
แต่ว่าพี่เต่าก็ไม่ได้เป็นเจ้าของเจ้าหมูทะ
เต่าเป็นแค่คนที่เป็นลูกค้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็เห็นหมูทะมันน่ารักดี

ก็พาไปฉีดยาพาไปหาหมอส่วนเจ๊นึกเนี่ยเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ

เออก็เลยทุกคนเลยบอกว่าเอาหมูทะให้คุณบูมเถอะ
เพราะว่าเจ้าของจริงเขาย้ายออกไปแล้วใช่ไหม

เออแต่ทีนี้คุณบูมก็บอกว่าก็ต้องรอก่อนว่าผู้หญิงคนนี้เขาจะว่ายังไงต่อนะ
ซึ่งจริงแล้วคุณบูมเองก็อยากเลี้ยงหมูทะไว้เพราะมันน่ารักเหลือเกิน ค่ะ

แล้วก็ตอนนี้นะฮะผมเองหมายถึงคุณบูมนะยังเข้าร่วมช่วยเหลือสุนัขและแมวจรจัด

แล้วดูสิเจ้าหมูทะมาดามทะเนี่ยสวยใช่ไหม
หมูทะกลายเป็นหมาเซเลปซะงั้นนะฮะ
นี่ชุดนี้พาไปเดินห้างนะ
ใช่ใช่ใช่ เออนะฮะอ่า
นี่ฮะเรื่องของหมูทะที่กลายเป็นประเด็นนะแล้วก็คนในโลกโซเชียลก็ติดตามอยู่
ว่าผู้หญิงคนนั้นถ้าจะแสดงตัวเป็นเจ้าของจริงจะรับเลี้ยงได้ไหม
ดูเป็นอย่างดีเหมือนคุณบูมเขาเลี้ยงไหม
ซึ่งคุณบูมก็ถามผู้หญิงคนนั้นไปเหมือนกัน
ว่าถ้าผมให้คืนหมูทะกับคุณไปคุณจะเลี้ยงดูอย่างไร

ตามยถากรรม ตามยถากรรมเท่าที่มีเท่าที่เคยเลี้ยง
แต่ก่อนก็ไม่ได้เลี้ยงดูอย่างดีก็ปล่อยมันบ้าง
คุณบูมก็เลยแบบว่าไม่สบายใจถ้าจะให้ผู้หญิงคนนี้เอากลับไปเลี้ยง
คือเอาจริงนะถ้าเกิดว่าลองคิดในแง่ร้ายนะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณเลี้ยงตามยฐากรรม

แล้วสมมุติว่ามันกลายเป็นหมาจรจัด
มันไม่ได้ถูกไปฉีดยาฉีดวัคซีนตามที่ควรจะเป็นนะ
มันกลายมีเป็นหมาเป็นพิสุนักบ้า

แล้วก็ไม่ได้รับความรักแบบที่คุณบูมเขาทำให้